สำหรับคดีนี้พาคุณผู้ชมไปดูกันต่อเลยนะครับ
แต่ว่าจริงแล้วมีหลายคนที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของยาเสพติดก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชม
เพราะว่าตำรวจเองก็ได้มีการจับกลุ่มแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีนะครับ
แต่ว่าก็ต้องพิสูจน์ความจริงต่อไปว่าตกลงแล้วไปมีส่วนรู้เห็นมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับก็จะพบว่ามีหลายคนที่มีรายชื่อแล้วก็ปรากฏตามข่าว
ถูกจับกลุ่มและดำเนินคดีไปแล้ว ใครบ้างนั้นไปดูข้อมูลกันนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับคนแรกเป็นข่าวคราวก่อนหน้านี้นะครับ
ถือว่าเป็นลำดับแรก ๆ เลยนะครับ ที่ตกเป็นข่าวก็คือนายศรีสุขดาวเฮือง
ผู้ต้องหาชาวลาวครับถูกทางการลาวควบคุมตัวเอาไว้หลังร่วมกับทางการไทยดำเนินคดี
เพราะว่านายศรีศุกร์ดาวเฮืองนั้นเป็นผู้ต้องสงสัยค้ายาเสพติด
มีระวางโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต
ตอนนี้ทางการไทยอยู่ระหว่างการประสานขอตัวมาดำเนินคดีในประเทศนะครับ
เนื่องจากมีข้อมูลเชื่อมโยงกับนายไซสนะแก้วพิมพา
จากนายศรีสุขและพอมีชื่อนายไซสนะมาเกี่ยวข้องต่อเนื่องเลยครับ
คนที่สองก็คือผู้ชายคนนี้นะครับนายไซสนะแก้วพิมพา
ตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ในความผิดฐานสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
นำเข้ายาเสพติดและมีไว้ในครอบครอง
และจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งระวางโทษสูงสุดประหารชีวิต
คนที่สามครับนายรัชพล รัศพลพกรหรือว่ากิมเล้ง
ตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ในความผิดฐานฟอกเงินระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี
ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
นอกจากนี้ก็มีข้อหาสมคบกันฟอกเงินระวังโทษกึ่งหนึ่งของโทษที่กำหนดไว้
สำหรับความผิดนั้น ข้อหาสนับสนุนหรือช่วยเหลือ
ผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดระวังโทษจำคุกตลอดชีวิต
และปรับ หนึ่ง ล้านถึง ห้า ล้านบาท หรือประหารชีวิต
คนที่สี่ครับนายนัทพลนาคคำหรือว่าบอยผาขาว
ตอนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ในความผิดฐานมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายยาเสพติด
โทษประเภทที่หนึ่งระวังโทษจำคุกตลอดชีวิต
และปรับ หนึ่ง ล้านถึง ห้า ล้านบาท หรือประหารชีวิต
นะครับได้รับอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นฝากขัง
ในความผิดฐานฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงิน
ระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี
หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนข้อหาสนับสนุนหรือช่วยเหลือผู้กระทำความผิด
เกี่ยวกับยาเสพติดระวังโทษจำคุกตลอดชีวิต
และปรับ หนึ่ง ล้านถึง ห้า ล้านบาท หรือประหารชีวิต
คือฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงิน เช่นเดียวกับเบนซ์
แต่ว่าไม่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาสนับสนุนหรือว่าช่วยเหลือผู้กระทำความผิด

สำหรับในเรื่องนี้คุณผู้ชมครับ เราคงต้องรอดูความคืบหน้าต่อไป
แต่วันนี้ก็รวบรวมตัวละครสำคัญตามข่าวก่อนหน้านี้ให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
แล้วก็รอดูความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับ